เรื่องที่ชวนหลอนอยู่เหมือนกันนะครับเกิดขึ้นในอู่รถแห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับ
คือทางช่างของอู่เนี่ยเขากำลังรื้อซากรถกระบะคันหนึ่ง
ที่เจ้าของเนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุ แล้วก็เสียชีวิตไปนะฮะ ค่ะ
แม่เป็นช่วงวันพระใหญ่พอดีนะ อืม
ก็ไปเจอชิ้นส่วนเท้านะฮะเพราะว่าตอนที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ย
ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยส่วนของเท้าเนี่ยมันหายไป
เท้าขาดแล้วหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เนี่ยมาเจอแล้วนะฮะ
ตัดไอ้นี่ออกดิตัดไอ้ อุตส่าห์ยืนตัดกันทั้งวันเลยแต่ตรงเนี้ยนะ โป่งโป่งโป่งเนี่ยคนเดียวก็ยมเนี่ย ผมโอ้โห หลังเนี่ยเบียร์ สามมิติ บอกว่าระวังเด้อมันจะจับหางมัน อันนั้นเนื้อเฉย
กู้ภัยก็เลยบอกได้ว่าส่วนไหนเป็นอะไรยังไง
กู้ภัยที่จังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับได้รับแจ้งจากอู่ช่างบอลศรีเทพ
ให้มาช่วยตรวจสอบหน่อยให้ช่วยนำชิ้นส่วนเท้าของมนุษย์ออกจากซากรถกระบะคันนี้หน่อย
คือทางช่างเขามาเจอโดยบังเอิญตอนรื้อซากรถนะครับ
จากการตรวจสอบของกู้ภัยพบว่าเป็นชิ้นส่วนกระดูกนิ้วเท้านะฮะ
แล้วก็ชิ้นส่วนของเนื้อเท้าแต่เนื้อเท้าเนี่ยสภาพแห้งเน่าเปื่อยแล้ว
มันติดอยู่กับพรม ตรง จุดของเบาะคนขับ นะฮะ ตัวถังพรมด้านล่าง
ทางกู้ภัยเนี่ยบอกว่าเจ้าของรถคันนี้เป็นสาวประเภทสองนะครับ
ประสบอุบัติเหตุขับรถชนราวสะพานเมื่อแปดมิถุนายน
วันนั้นเนี่ยคนขับนี่กระเด็นออกนอกตัวรถนะคุณเขียนมาสอน
เท้าขวาเนี่ยขาดไปครึ่งหนึ่ง ตอนที่พาส่งโรงพยาบาลเนี่ยเธอไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
สภาพเท้าขวาเนี่ยขาดไปครึ่งหนึ่งแล้วหาชิ้นส่วนไม่เจอ
ก็มาเจอก็คือเมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ สิงหาคมตรงกับวันพระใหญ่นะครับ
ตามความเชื่อโบราณเชื่อว่าเป็นวันปล่อยผี
ทางเจ้าของเขาอาจจะดนจิตดนใจให้ช่างเนี่ย
ตอนรื้อชิ้นส่วนรถซากรถเนี่ยมาเจอก็ได้
เพื่อจะได้นำไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้
ที่เท้าขาดเนี่ย คือเขาหาเท้าไม่เจอทางกู้ภัยน่าจะหาเท้าไม่เจอครับเพราะว่าเห็นทางอู่บอกว่า ประตู เสาประตูหนีบหนีบเท้าไว้อยู่เจ้าของเท้าที่ที่ติด
รถอยู่นี่เสียชีวิตไปแล้วครับ เสียชีวิตหลังจากเกิดเหตุไปแล้วครับผมก็ได้นำออกไปให้วัดดำเนิน
การตามพิธีให้เรียบร้อยแล้วครับ มาเจอวันพระเหมือนตัวเขา อยากให้รู้
คือจะเห็นว่าชนอย่างแรงเป็นซากรถเลยนะฮะ
คือทางอู่เนี่ยบอกว่าซื้อซากรถคันนี้ต่อมานะครับ
หลังจากที่รถเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนะครับ
จากนั้นก็ต้องลื้อซากรถนะฮะเพื่อจะดูว่าอะไรที่ยังใช้ได้บ้างนะครับ
ก็ไม่มีรางบอกเหตุอะไรนะฮะที่แปลกใจก็คือมาเจอชิ้นส่วนกระดูกกับเท้า
ของคนขับที่เสียชีวิตตรงกับวันพระคือเมื่อวานนี้
ทางเจ้าของเขาอาจจะอยากได้ชิ้นส่วนของเขาไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ก็ได้นะฮะ
เขาก็เลยเนี่ยเดี๋ยวจะทำบุญให้แล้วก็เหลือไปเห็นลอตเตอรี่สภาพเก่า อยู่ใบหนึ่งนะฮะ
นี่ครับ เลขท้ายสี่ตัวเนี่ยตรงกับทะเบียนรถพอดีเป๊ะเลย
กระบะคันนี้ทะเบียนหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ อ่าลอตเตอรี่คันนี้ก็ หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ นะเลขสี่ตัวข้างหลังเนี่ยนะฮะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นลอตเตอรี่ของนู่นแล้วนะฮะต้นปีแล้วนะครับสิบหกกุมภาพันธ์หกหกที่ผ่านมานะครับ
ว่าเจ้าของรถคงซื้อเอาไว้แล้วก็อาจจะตรวจแล้วมันไม่ถูกก็เลยทิ้งไว้
คงทิ้งไว้ที่ในรถก็เลยคาอยู่ตรงนี้นะฮะ
ไม่มีนะมันแต่แต่พูดถึงเนี่ยเหมือนพรุ่งนี้เมื่อวานนี้ก็วันพระเนาะ
ทำนองเหมือนเขาอยากให้เราเจอหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ อยากให้เราแบบเออ
เอาชิ้นส่วนของเขาไปให้ครบอะไรแบบเนี้ย ทะเบียนรถน่าจะซื้ออยู่ น่าจะซื้ออยู่
ทะเบียนรถของ เป๊ะเลยหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ อันนี้น่าจะเป็นเจ้าของรถซื้อไว้ใช่ไหม อ่า
ทางเจ้าของ อู่กับ กู้ภัย ก็เลย นำชิ้นส่วน เท้ามนุษย์ที่เจอของเจ้าของรถ ก็คง ไม่มีนะ แต่ จะพูด
ไปให้พระที่วัดหนองไฮ ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับผู้ที่เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ ใช่ค่ะเขาก็จริงแล้วหลังจากเกิดอุบัติเหตุ
เขาก็พยายามจะหากันนะคะว่าเท้าอยู่ที่ไหน เพราะว่าเขารู้ว่าผู้ที่เสียชีวิตอะเท้าขาด
คาดว่าจะถูกประตูหนีบ ตอนที่กระเด็นออกจากรถตอนที่รถชนราวสะพานแต่หาไม่เจอ
หาไม่เจอค่ะหาอยู่ตั้งนานนะคะ นี่ไปติดอยู่กับพรมนะฮะ
คือพรมด้านล่างตรงเบาะคนขับ มันก็จะเป็นพื้นที่ของการพวกเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกอะไรพวกนี้ใช่ไหม